ความเผ็ดยืนหนึ่งไม่เคยเป็นสองรองใครนะคะสำหรับคุณพลอยเชอร์มาน
ล่าสุดบอกเลยว่ามัมคัมแบ็คจ้า โอ้ยเผ็ดมากแม่
หลังจากที่เปิดตัวแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวหวานรับปีหนูกันไปหมัด
ก็ต่อเนื่องเลยละกันความแซ่บความปั๊วนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะอย่างที่บอกกันนะคะคุณมัมคัมแบ็คจะสลัดผ้าท้าลมร้อนนะคะ
ถ่ายแฟชั่นชุดชั้นในให้กับแบรนด์ดังค่ะ
มีทั้งลายเสือหรือว่าลายลูกแมวหรือแม้กระทั่งลายแบ๊วสตอเบอรี่
เขาถามด้วยนะจะรับสตอเบอรี่กี่ลูกดีจ๊ะ
นี่ลายแบ๊วจริงแต่อินเนอร์ไม่แบ๊วนะคะคุณผู้ชม
ประหลอดแตกขนาดนี้แหมคุณพลอยต้องใส่แคปชั่น
แม่ค่ะหนูขอโทษค่ะ
ส่วนฝากตัวพ่อเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ

โพสต์ภาพเบื้องหลังการถ่ายงานลงไอจี
แต่แหมแฟนก็โฟกัสผิดจุดอีกแล้ว
พุ่งเป้าไปที่ความเซ็กซี่

นอกจากหุ่นจะดูดีในวัยสี่สิบเอ็ดปีแล้วคุณผู้ชมจ๋า

เออมันเห็นชัดไปเลย
กล้ามเขาไงทะลุจอขนาดนั้นชัดเจน

โอ้ลดลดเลยนะแล้วรับรองปีนี้นะ

รับรองขนผลงานเด็ดให้มาแฟนแน่นอนนะคะ